โคราชจัดงานมหามงคลยิ่งใหญ่สร้างพระพุทธมหา
พระพุทธนครราชสีมาภิรักษ์ สมโภชเมืองนครราชสีมา ห้าร้อยห้าสิบห้า ปี
เป็นพระพุทธรูปปางนาคปรกทรงเครื่องต้นอย่างพระมหาจักรพรรดิ
ประทับบนฐานสิงห์องค์ใหญ่สุดหน้าตักกว้าง สามสิบสอง นิ้ว
โดยนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานการจัดสร้างพระพุทธนครราชสีมาภิรักษ์
เนื่องในโอกาส ห้าร้อยห้าสิบห้า ปีเมืองนครราชสีมา โดยจัดสร้างทั้งพระพุทธรูป เหรียญรูปไข่
และเหรียญนาคปรกใบมะขาม รายได้หลังหักค่าใช้จ่าย
นำไปจัดสร้างพระพุทธนครราชสีมาพิรักษ์ขนาดหน้าตักกว้าง สามสิบสอง นิ้ว
เพื่อนำไปประดิษฐานณอาคารศาลากลางจังหวัดหลังใหม่
ทางนี้เรื่องการเช่าบูชาผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเผยไม่ตั้งเป้าหมดแล้วหมดเลยไม่มีการผลิตอีก
โดยจะเปิดรับจองไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาคม สองพัน
สอบถามรายละเอียดได้ที่ศูนย์ประสานงานเพื่อสาธารณประโยชน์และการกุศลจังหวัดนครราชสีมา